ก็เลยไปร้องคุณกันจอมพลังให้ช่วย

ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ผู้ก่อเหตุมีฉายาว่าตั้มบางพลี
เอาไม้เบสบอลไปฟาดหน้าผู้ชายอีกคนนึง
ตาบอดไปข้างกระโหลกร้าวเลยอะค่ะ
แต่สุดท้ายจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
นึกครับ ธวัชชัย ครับ ตั้มครับ ชื่อ ธวัชชัยสมนึก ชื่อเล่น ชื่อตั้มนะ นี่หมายจับเรานะ
นี่ค่ะตำรวจบุกไปรวบตัวตั้มบางพลีผู้ก่อเหตุนะคะ

แถวประเวทค่ะ ตั้มบางพลีชื่อจริงก็คือนายธวัชชัยสมนึกอายุสามสิบหกปี
ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้หลังจากเดินออกมาจากตึกตำรวจโชว์หมายจับของศาลสมุทรปราการ
คดีทำร้ายร่างกายเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ
แล้วก็รู้ตัวด้วยว่าไปทำร้ายร่างกายคนอื่นมาแต่ถามว่าไปทำร้ายใครบอกไม่รู้
ไม่รู้ว่าคนเจ็บคือใคร คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตั้มบางพลีกับเยาวชนอีกหนึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์ไปดักรอนายสมิทธผู้เสียหาย
ในซอยภูลเจริญแถวแถวบางพลีพอเจอปุ๊บ
ตั้มเนี่ยเหวี่ยงไม้เบสบอลฟาดหน้าผู้เสียหายแบบเต็มเลยอะคุณผู้ชม
ฟาดไปเสร็จตัวเองก็หลบหนี
โอ้โหแต่ตัวผู้เสียหายตัวนายสมิทเนี่ยค่ะ
เขาหมดสติเขาสลบคาที่พี่อุ๋ยเขาเจ็บหนักนะคะ
ตอนที่ถึงมือหมอเนี่ยหมอบอกอาการหนักมาก
ตาซ้ายบอดอะค่ะ ตาซ้ายบอดบอดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ กระโหลกแตก
แล้วหลังเกิดเหตุนะคะน้องสาวของผู้เสียหายคือนางสาวอมราไปแจ้งความ
แต่เหมือนคดีไม่ค่อยคืบสักเท่าไหร่แล้วในตั้มก็ไหวตัวทันหลบหนีไปอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เลยมาร้องขอให้คุณกันจอมพลังช่วยเหลือ
สิงหาคมคุณกันจอมพลังได้พาน้องสาวของคนเจ็บ
ไปพบกับผู้กำกับสพบังพลี
จนตำรวจขออนุมัติศาลสมุทรปราการออกหมายจับในตั้ม
และเมื่อคืนนี้สองทุ่มครึ่งตำรวจแกะรอยจนรู้ว่า
ตั้มบางพลีไปซ่อนตัวอยู่ในคอนโดมิเนียมแถวประเวท
ก็เลยเข้าจับกลุ่มตามที่คุณผู้ชมเห็นคลิปภาพนี้
สอบปากคำในตั้มในตั้มก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
บอกว่าสาเหตุก็คือมีปากเสียงทะเลาะกับคนเจ็บที่ร้านเหล้า
แค้นใจขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาเลยนะคะ
พอเจอปุ๊บเอาไม้เบสบอลฟาดปั๊บจนเขาตาบอดนะคะ
เบื้องต้นนะคะในตั้มคนนี้ถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเยาวชนก็เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
ตอนนี้ยังหนีอยู่เร่งตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ